ส่งข้อความมาตั้งแต่เริ่มต้นรายการเลยอยากจะรู้ข่าวนี้อยากจะฟังข่าวนี้

ก็ไว้อาลัยด้วยคนพูดถึงกันเยอะในโลกโซเชียล ใช่
ก็ถือว่าเป็นศิลปินที่เชื่อว่าหลายคนจะจดจำเขานะคะ
สี่ตัวเกาะอยู่บนหลังรถกระบะจะน่ารักขนาดไหนติดตามกันเลยค่ะ

คือทั้งบนและฝากระโปรงเลยเกาะกันไปเป็นหมู่คณะ

เป็นภาพน่ารักของสุนัขสี่ตัวนะคะ
เกาะอยู่บนหลังคาแล้วก็ฝากระโปรงรถกระบะดัดสันรุ่นเก่า
ขับไปตามท้องถนนในเมืองสงขลาค่ะ
ซึ่งตลอดเวลาที่รถวิ่งเนี่ยเจ้าสุนัขทั้งสี่ก็ส่งเสียงเห่า
พร้อมกระดิกหางเรียกรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะจากผู้คนที่พบเห็น

ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายนี้พบเข้าโอ้หยิบมือถือมาถ่ายคลิปซะหน่อย
ก็อัดคลิปมาลงในโซเชียลนะคะแล้วก็เพจดังค่ะยูไลค์คลิปเด็ด
ก็นำมาเผยแพร่ต่อทำให้มียอดผู้รับชม
แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
มุมมองส่วนใหญ่ก็บอกว่าน่ารักดีเป็นเจ้าสุนัขสี่ตัวนะคะ
ก็ยืนเกาะบนหลังคารถอย่างแบบสนุกสนาน
ผู้ใช้เฟซบุ๊ครายนี้ก็บอกว่าตนเองเห็นเจ้าสุนัขเหล่านี้จนชินแล้ว
มันมีหน้าที่ไปส่งถ่านกับเจ้าของทุกวัน

แต่ว่าบางส่วนก็ออกมาแสดงความเห็นว่า
เป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนน
เพราะถ้าสุนัขตกลงมาเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้
แล้วก็อาจจะทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นเดือดร้อนด้วยนะคะ
ใช่ เป็นสุนัขที่ต้องมี

แรงใช่ จิกยังไงอะแล้วจังหวะวิ่งนะไม่เท่าไหร่

นั่นน่ะสิ เหยียดตัวโกงอย่างนี้หรือเปล่า?
แล้วต้องเป็นสุนัขที่มีสติดี
ไม่ลอกแลกไปกับสิ่งของข้างทางที่มองเห็น

เดี๋ยวไปตามต่อดีไหมไปลงพื้นที่ ไปสัมภาษณ์